ต้องร้องเพลงแต่เช้าค่ะปลูกอารมณ์กันหน่อย
เพราะว่าวันนี้เอ๊ะสรุปจะมีฝนหรือจะมีแดด
เมื่อเช้านี้มีฝนแต่เขาบอกว่าวันนี้
แล้วบวกไปอีกสองวันก็คือสามวันจะแดดดี
ฉันก็เลยจะต้องออกมาทำนาเกลือ

เสาร์อาทิตย์มันจะชะล้างเกลือไปหมด
คุณผู้ชมอากาศมันแปลกจริงสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะวันนี้ความร้อนที่เกิดขึ้น

ร้อนชนิดว่าตับเนี่ยแลบออกมาอยู่ข้างนอกเลย

ร้อนจัดเลยแต่ถามว่าร้อนแบบนี้
โอกาสฝนเกิดเกิดฝนมีไหม
มีได้เช่นเดียวกันแล้วมันจะเกิดกระจายทั่วไปด้วย
สภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้

ห่อมความร้อนที่ยังปกคลุมอยู่ในประเทศไทย
บวกเพิ่มกับความหนาวที่มาจากประเทศจีน

ลมทะเลค่ะที่พัดสอบขึ้นไป
สามประสานเจอกัน

เกิดแถวตอนกลางของประเทศนี่คือภาพถ่ายดาวเทียม

น่าจะเป็นช่วงช่วงนครสวรรค์เพชรบูรณ์พิจิตร
แล้วก็เป็นชัยภูมินิดหน่อย

นาฬิกาปลุกคุณไม่ทันได้ปลุกเลย
เสียงฟ้าร้องมันปลุกซะก่อนฮึ่มมาเลย
พื้นที่ไหนตกบ้างนะคะก็ไลน์มาบอกแล้วกันนะคะ
แต่มันเป็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดฝนกระจายทั่วไป
ส่วนช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามค่ะ
ฝนย้อยลงมาแถวภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งหมดแบบนี้
และหลังจากนั้นค่ะเป็นช่วงเย็นกระจายหนักไปอีกค่ะ
หลายพื้นที่วันนี้ฝนกระจายนะคะ
แต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปให้แงะดูฟ้าหน่อย
ถ้าพื้นที่ไหนเห็นฟ้าแดงและฝนแรงฟ้าแรงให้ระวังไว้เลย
ช่วงนี้ค่ะฝนที่ภาคใต้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ทำให้คลื่นทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันไม่สูง
แต่ก็ไว้ใจไม่ได้จริงนะพูดถึงเรื่องของฟ้าฝนเนี่ย
เพราะว่าเมื่อวานนี้สุราธานีโอ้โหคนตกใจกันหมดเลย
ภาคใต้ที่ไหนจะเคยมีลูกเห็บตกคะ
ก่อนหน้านี้ฝนมันมีทั้งปีอยู่แล้วแหละ
แต่ลูกเห็บตกเขาบอกมันไม่เคยเห็น
ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีชาวบ้านตกใจ
พายุฝนฟ้าขนองเข้ามาและมีลูกเห็บตกด้วยค่ะ
เกิดขึ้นรุนแรงรวดเร็ว
ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค้นไปหลายต้นเลย

นี่ขนาดหลังคาตึกนะยังเปิดขนาดนี้เลย
ส่วนที่จันทบุรีค่ะโอ้ยเห็นใจมาก
พายุงวงช้างถล่มสวนผลไม้ในตำบลปัทวีอำเภอมะขาม

ชาวบ้านบอกมันกำลังติดผลจะตัดขายอยู่แล้วเทียว
มันโค้นลงมาแบบนี้เลยค่ะ
ชาวสวนบอกโอ้น้ำตานองเลย
พายุมาห้านาทีเสียหายไปห้าล้านค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เกษตรกรทั้งหลาย